เมื่อสักครู่นี้เป็นบรรยากาศที่ทีมข่าวก็ไปตระเวนสำรวจมานะคะคุณนัทพงศ์ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการสั่งอาหารนะคะผ่านทางระบบเพื่อที่จะซื้อของซื้ออาหารนะคะ
ในร้านที่ขายอยู่ในห้างได้เป็นวันแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกปิดไปนะคะ
วันนี้ให้ขายแบบเดริเวอรี่ได้นี่เป็นสภาพบรรยากาศในวันนี้
ในพื้นที่ใกล้ใกล้บ้านเรานี่แหละค่ะไทยรัฐนะคะ
ร้านต่างเนี่ยผู้สื่อข่าวก็วันนี้ไปสำรวจดูนะคะ
อันนี้เป็นวันแรกของการผ่อนคลายให้ร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
และคอมมูนิตี้มอลล์ในกรุงเทพกลับมาเปิดขายอาหารและเครื่องดื่มได้
แต่ไม่เกินสองทุ่มนะคะผ่านบริการขนส่งอาหาร
ไม่มีการเปิดขายกับผู้บริโภคโดยตรง
ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
ถ้าไปดูบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็จะพบเลยนะคะว่าตามห้างต่างเนี่ยวันนี้รถมอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะคะ
ก็ไปรอคิวออเดอร์อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ
อย่างร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้าเนี่ยก็เตรียม กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ร้านแต่ก็มีหลายร้านเหมือนกันนะคะ
ที่เราไปสำรวจเตรียมตัวไม่ทันก็ยังไม่ได้เปิดในวันนี้นะคะ
แต่ว่าสำหรับการเปิดให้ขายอาหารในรอบนี้เนี่ย
มีการเข้มงวดเรื่องของการรับออเดอร์มากขึ้นนะคะ
ก็ต้องมีการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้น
แล้วถึงเวลาเขาก็จะเอาอาหารไปวางบนโต๊ะ
แบบแบบนี้ที่นั่งรอเนี่ยนะฮะ ใช่เขาก็จะจัดที่เอาไว้นะคะ
ให้รายเดอร์เนี่ยนั่งรอเป็นการรักษาระยะห่างอันนี้คือเป็นข้อกำหนด
คือจะต้องรออยู่ในโซนที่กำหนดเท่านั้นนะคะแล้วก็จะรับสินค้าตามประกาศ
จะขึ้นไปรับที่ร้านเองไม่ได้ร้านเสร็จก็จะต้องเอามาส่งตรงนี้นะคะ
จะเห็นว่าลานจอดรถเนี่ยค่ะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์จอดกันเยอะเลยนะคะ
นี่ค่ะ บรรยากาศนี่ต่างจากช่วงที่ผ่านมาเลย
ก็เงียบเลยเพราะว่าไม่รู้จะไปห้างทำอะไร
จากไปซื้ออาหารนะคะแต่อันนี้ก็จะมีรายเดอร์เข้าไปนะคะ
จอดกันเพื่อที่จะรอคิวอาหารนะคะลูกค้านี่ก็แสดงว่าสั่งกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เราได้ไปพูดคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ประชาชนที่มารอสินค้าเหมือนกันนะคะตรงทางเข้าจุดรับอาหาร
ซึ่งเนี่ยเธอไปแล้วเธอก็สั่งไลน์แมน อ่า
สั่งไลน์แมนนะคะเนี่ยค่ะเพื่อที่จะรับอาหารค่ะ

ปกติเขาจะส่งของให้ที่บ้านถ้าช่วงโควิด
แต่ว่าอันนี้ผ่านมาพอดีก็จะรูดบัตรจะให้เขารูดให้ค่ะ
ไม่งั้นมาจ่ายบัตรเครดิตจริงๆอะก็อยากจะสั่งผ่าน
แต่ว่ามันไม่มีแบบรูดบัตรไงก็เลยต้องมาเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
และตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าร้านอาหารในห้าง
มีการโพสต์เรื่องนี้ค่ะบอกว่า
สบคจ่อหารือเตรียมอนุญาต
ให้ประชาชนทั่วไปซื้ออาหารจากร้านในห้างสรรพสินค้า

เมื่อกี้ผมก็เห็นอันนี้แหละฮะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะ

ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้กันเยอะนะคะว่าเอ๊ะแล้วเขาไปห้าง
เขาไปศูนย์การค้าเพื่อที่จะไปซื้อของอยู่แล้ว

แต่จะไปกินอาหารไปกินกาแฟ

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสบคเตรียมหาทางออกนะคะด้วยการกำหนด

โซนรับออเดอร์เฉพาะผู้ใช้บริการเท่านั้น
ส่วนร้านอาหารเองก็ทำอาหาร

ผู้ใช้บริการก็สั่งแล้วก็รอรับสินค้า

เพื่อลดการติดต่อระหว่างผู้ขาย

ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ